และนอกจากนั้นคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปว่าอาหารการกินวันนี้เรามีมาฝากเพียบเลยนะคะ
ไปดูที่นี่คุณผู้ชมโดยเฉพาะคนที่ชอบกาแฟ
เวลาเราดื่มกาแฟเนี่ยนะคะนอกจากเราจะจิบกาแฟรสเข้ม
แล้วก็สูดกลิ่นหอมของกาแฟแล้วเราก็อยากได้บรรยากาศดีใช่ไหม
ที่นี่คุณผู้ชมบรรยากาศวิวเขานี่ดีเหมือนว่าเรานั่งรถไฟ
ไปชมวิวแล้วก็ไปกินกาแฟเลย
ไปกันที่นี่ค่ะคาฟคาเฟ่ กาแฟปลาคาฟ
นี่ชื่อร้านเขานะบอกเลยว่าเก๋ไก่แล้วคุณดูเนี้ย
นี่ภายในร้านนะเขาตกแต่งเหมือนเป็นโบกี้รถไฟอะค่ะ
อ๋อเหรอ ค่ะเห็นไหมเบาะที่นุ่งที่นั่งคล้ายอย่างนั้นนะ
เพื่อที่จะให้เราได้บรรยากาศได้เหมือนว่าเรานั่งรถไฟ
แล้วก็ชมวิวข้างทางไปด้วยค่ะ
ร้านนี้เรียกว่าต้องถูกใจสายรักธรรมชาติ

มีของเล่นมีวิถีชีวิตในเรื่องของการเดินทางโดยรถไฟแบบนี้มาให้ดูกัน

เนี่ยได้เรียนรู้เรื่องรถไฟนะมีหลายรูปแบบนะ

มาให้ดูกันอย่างนี้เลยคุณผู้ชมแหมมันน่าถูกอกถูกใจจริงนะคะ
น้องหนูที่อาจจะไม่ได้เห็นแบบเยอะขนาดนี้
มาที่นี่ได้เห็นกันอย่างแน่นอนนะคะ
คุณผู้ชมที่นี่นะบรรยากาศเขาว่าสุดยอดแล้วใช่ไหม

แต่พอเดินออกไปนอกร้านรับรองว่าจะต้องว้าวแน่นอน

เขาจัดตกแต่งเอาไว้แบบนี้เป็นสวนหย่อมแบบว่าโอ้โหบรรยากาศดีดี
แล้วก็ยังมีปลาคาฟนำเข้าจากญี่ปุ่นคุณผู้ชมเกือบหมื่นตัว

มาปล่อยให้มันว่ายน้ำเล่นแบบนี้ค่ะ

เยอะนะแล้วปลาคาร์ฟเป็นปลาราคาแพงถูกไหม
ใช่เป็นปลาราคาแพงแล้วก็เป็นปลาที่นิสัย

ครับ ปลาคาร์ฟแต่ว่าต้องมีวิธีการเลี้ยง
คุณต้องรู้ว่าปลาคาร์ฟเนี่ยเลี้ยงแบบไหน

แต่เนี่ยเขาสามารถเลี้ยงมันได้นะ
เป็นกว่าหมื่นตัวให้อยู่ในสวนสวยแห่งนี้

แล้วก็ยังมีแบบบรรยากาศแบบละอองน้ำเย็นเนี่ยค่ะเห็นไหม

แบบเราไปยืนอยู่ตรงนั้นเราก็จะได้สัมผัสละอองน้ำลงมา

มันทำให้เราแบบสดชื่นได้หมดเลยนะคุณผู้ชมค่ะ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งนะสำหรับใครที่ชื่นชอบที่จะดื่มกาแฟ
แล้วก็ดื่มดำบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ไปด้วย

ร้านนี้นะคะอยู่ที่ตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เปิดให้บริการทุกวันเลยตั้งแต่แปดโมงเช้าจนไปถึงห้าโมงเย็น
โอ้ผมชอบบรรยากาศแบบนี้คือทำเป็นสวนต้นไม้
สวนมอสใช่ไหมแล้วก็ตามร่องต่างมันจะมีเหมือนเป็นต้นน้ำลำทาน
แล้วมีปลาไหว้ไปไหว้มามันสบายตานะ
เหมือนไปเที่ยวสวนแบบว่าอุทยานอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ
คลายมากไม่เหมือนเราไปร้านกาแฟเลยนะคุณนะ

เหมือนไปสวนไปอุทยานอย่างที่คุณบอกบางทีบางคนบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชอบกาแฟ

โอ้ยชอบกาแฟหรือแกฟ้า

จำมาจากในโฆษณาอีกแล้ว
บอกแล้วว่างไม่ได้ชอบดูโฆษณา

ชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียว

ยังอยู่ก่อนยังมีอีกหลายข่าวให้ได้ติดตาม